คุณผู้ชมครับชาวเน็ตได้มีการแชร์ลายมือตำรวจ
ที่เขียนอ่านไม่ออกเลย
ไม่ใช่แทบจะอ่านไม่ออกนะฮะ
ในเอกสารรายงานประจำวันเกี่ยวกับคดี
โดยบอกว่าควรเขียนให้อ่านง่ายหน่อย
เพราะเกี่ยวข้องกับคดีและกฎหมาย
จะปฏิรูปตำรวจผมว่าปฏิรูปไอ้นี่ก่อนไหม
เขียนอะไรตัวมันจะหวั่นเฉวียนเหลือเกิน

เน็ตยังใจดียังพูดว่าเขียนแทบอ่านไม่ออก
แต่ถ้าผมบอก อ่านไม่ออกเลยสักคำนะฮะ
ได้โพสต์ภาพเอกสารรายงานประจำวัน
เกี่ยวกับคดีที่เขียนด้วยลายมือของตำรวจนายหนึ่ง
โดยจากในภาพอย่างที่ให้คุณผู้ชมอ่าน

แล้วเขาก็โพสต์จัวหัวว่าจะปฏิรูปตำรวจ
ผมว่าปฏิรูปอันนี้ก่อนไหมเขียนอะไรไม่รู้
ขณะที่ชาวโซเชียลก็มาช่วยกันแกะลายมือ
ทราบเพียงว่าเท่าที่แกะออกนะ
ส่วนที่เหลือไม่สามารถอ่านออกได้เลยว่าเกิดอะไรขึ้น

มีชาวเน็ตมาช่วยกันแกะลายมืออีกเช่นเดียวกัน
โดยระบุว่าสถานีตำรวจภูทรโพกลางจังหวัดนครราชศรีมา
แต่ส่วนใหญ่ก็เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์เอกสารและลายมือดังกล่าว

เป็นเอกสารเกี่ยวกับทางคดีเอกสารทางราชการ

ขณะที่บางส่วนก็เชื่อว่าบันทึกนี้ไม่ใช่ของจริง
และเป็นเพียงใบรายงานปลอมที่เขียนขึ้นมาอำกันเล่นเท่านั้นเองนะครับ
แต่โพสต์นี้อย่างไรก็ตามมีคนแชร์กว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ครั้ง
แล้วก็กดไลค์กว่า สองพัน ครั้งนะครับ

ขอเวลาไปแกะก่อนนะ เดี๋ยวพยายาม
ผมเชื่อว่าคุณอาริยาก็ยังแกะไม่ออก
ก็เราเป็นนักข่าวเราก็ลายมือว่าแย่แล้วนะ
คุณอย่าใช้คำว่าเราเลยเอาคุณคนเดียวพอ